สำหรับคุณผู้ชมที่ประกอบอาชีพอิสระและได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
วันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบ ล้านคนแหละจ้องอยู่หน้าจอมือถือ
นั่งอยู่หน้าคอมพยายามจะลงทะเบียนให้ได้
ระบบล่มไปบางคนลงได้แต่พอลงได้มันก็มีปัญหาคาใจ
ลงได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่จะได้เงินล่ะคะ
เขาก็สงสัยมารวมถึงเรื่องของการเปิดบัญชีด้วย
เดี๋ยวเราไขข้อข้องใจนี้ให้ฟังมาดูเรื่องของการรับเงินก่อนนะคะ
นายลวรนแสงสนิทโฆษกระทรวงการคลังพูดถึงขั้นตอนก่อนนะ
ขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ย
บอกว่าลำดับเป็นแบบนี้ค่ะหลังจากประชาชนลงทะเบียน
หน้าจอเขาจะบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จ
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้รับเงิน
คุณจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อคุณผ่านขั้นตอนต่อมา
ขั้นตอนต่อมาคือการตรวจสอบคุณสมบัติครบถ้วนไหมเป็นแรงงานไหม
เป็นลูกจ้างมีอาชีพอิสระไหมไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมจริงหรือไม่
ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างไร ตรวจหลายข้อ
ผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่คุณผู้ชมลงทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ไว้
นั่นแหละสรุปว่าคุณผู้ชมได้รับแน่นอน
จะได้รับเงินเพราะว่ารออยู่มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นแล้ว
คาดว่าภายในเจ็ดวันค่ะจะได้รับเงินเยียวยาอย่างแน่นอน
โศกระทรวงการคลังนะคะเตือนไปยังคนที่หักหัวคิวรับจ้างลงทะเบียนด้วย
เพราะว่ามีบางคนไงคะอาศัยช่วงเวลาแบบนี้
สำหรับคนที่เข้าไม่ถึงอินเตอร์เน็ตใช้โทรศัพท์มือถือยังไม่เป็นเนี่ยนะคะ
เทคโนโลยีบางคนเขาก็เลยบอกฉันลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ได้
มีคนใช้ช่วงนี้แหละเดี๋ยวผมรับจ้างลงให้แต่ขอห้าร้อยบาท
เขาบอกว่าทำอย่างนี้ฐานช่อกงนะจ๊ะมีความผิดทางอาญาค่ะ
ตามหาอยู่ตอนนี้จับมาลงโทษแน่นอนนะคะโทษก็คือจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทอย่าทำเลยค่ะ
ขณะที่มีความสับสนอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินว่า
เอ๊ะเราจะต้องเปิดบัญชีเฉพาะธนาคารออมสิน
หรือว่าธนาคารเฉพาะกิจของรัฐหรือเปล่าอย่างธกส.
ไม่นะคะ คือธนาคารออมสินเนี่ย
บอกว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้จะกลับมาเปิดให้บริการ
ตามปกติแต่กลัวค่ะกลัวจะมีคนไปรอเปิดบัญชีเป็น
จำนวนมากและการอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้มันจะ
อื้อต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เขาเลยบอกว่า
ไม่ต้องใช้บัญชีของทกศและออมสิน
เปิดให้บริการนะแต่ไม่รับเปิดบัญชีค่ะ
คุณผู้ชมฟังแล้วปฏิบัติตามด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเว็บปลอมนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งหลายคนกังวลว่าไปลงทะเบียนแล้ว
แล้วเดี๋ยวสัมภากรจะคิดบัญชีเรื่องของภาษีย้อนหลังหรือเปล่า
อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะไม่เกี่ยวกันค่ะ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของโควิดนั่นแหละค่ะ
เรื่องเดียวกันแต่สองอารมณ์ที่ใต้กับอีสาน
ที่ใต้ก่อนเลยค่ะโรงพยาบาลเกาะพงันนี่เขาทำอะไรกัน
ชูมือเฮกันเลยนะคะทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลค่ะ
ดีใจเพราะว่าเอาชนะโควิดยกหนึ่งได้แล้ว
ผู้ป่วยรายแรกของอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
รักษาจนหายกลับบ้านได้แล้วค่ะ
เขาก็ดีใจแบบนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่อีสาน
ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี่อันนี้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเรื่องไม่ค่อยดี
เกิดขึ้นที่อีสานค่ะมีคุณหมอท่านหนึ่ง
คือเหน็ดเหนื่อยในฐานะนักรบเสื้อกาว
สู้กับโควิดโรคร้ายแรงแต่พอออกไปซื้อข้าวซื้อของ
โดนแม่ค้ารังเกียจไม่อยากจะขายของให้เพราะว่ากลัวติดเชื้อ
เขาบอกว่าตอนนี้ทำให้หมอหลายคนไม่กล้าแวะไปซื้อของ
ต้องเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาไม่ใส่ชุดกราวแล้วนะ
เปลี่ยนเป็นชุดธรรมดากลัวว่าพ่อค้าแม่ค้าจะรังเกียจ
เอาล่ะพอเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะหลายคนก็แบบเห็นใจนะ
ใจคุณหมอก็เลยส่งอาหารส่งขนมส่งน้ำไปให้คุณหมอ
แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์แบบนี้ค่ะ ขอบคุณแทนคุณหมอด้วยนะคะ
ช่วยกันนะคะในยามแบบนี้นะคะ